เกิดเหตุลูกเขยเนี่ยตามมาง้อเมียที่บ้าน
ไปเจอพ่อตาไปเจอญาติมาขวาง
โมโหค่ะคว้าปืนออกมายิงรัวไปเลยสองนัด
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกันนะคะ

เพราะว่าโกรธแค้น ที่ถูกขวางทางรักอืม
ก็เลยก่อเหตุยิงสลดเลยนะคะสองศพ
คุณผู้ชมนางสุวรรณีบุญมา
ติดต่อขอรับศพนายทองดีอุดบุญ
อายุหกสิบสองปีที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี

ก็ติดต่อขอรับศพนายสามารถบัววาดอายุหกสิบปีทั้งคู่เสียชีวิตเมื่อคืนนี้นะคะ
ผู้ก่อเหตุคือใคร ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายเฉลิมพลสวัสดิ์สลุงอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นลูกเขยของนายทองดีผู้ตายนั่นแหละ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นแคร่ไม้ยกสูงอยู่ตรงลานอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน
ในอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีจุดนี้ละค่ะเมื่อคืนนี้
นางสาวสิริพรอุดบุญอายุสามสิบสองปีซึ่งเป็นลูกสาวของนายทองดีผู้ตาย
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวก็เล่าให้ฟังว่ามีปัญหากับนายเฉลิมพลสามีเนี่ย
มีปัญหากันมา สองสาม เดือนละก็เลยไปอาศัยอยู่กับพ่อ
เช้าวานนี้นายเฉลิมพลขับรถกระบะไปหาที่บ้านไปด้วยอาการมึนเมาเลยนะ
บอกว่ามาขอคืนดีแต่ผู้เป็นพ่อไม่ยอมนะคะ
ทำให้นายเฉลิมพลหงุดหงิดพูดว่าเดี๋ยวเจอกันแล้วก็ขับรถหายไป
ช่วงค่ำนายเฉลิมพลขับรถกระบะคันเดิมไปจอดที่ลานอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน
แล้วก็เดินไปหาพ่อกระหน่ำยิงไม่ยั้งเลยทีนี้
เอาปืนไปด้วยไปยิงเลยนะคะทำให้นายพวงมณีพรมมาอายุหกสิบห้าปี
คนนี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ถูกลูกหลงไปหนึ่งนัด ครับ
แต่ก็ยังเข้าไปแย่งปืนนะคะพยายามจะไปช่วยไปแย่งปืน
กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันจนหัวของนายเฉลิมพลเนี่ย
กระแทกกับพื้นจนบาดเจ็บหัวแตก ชาวบ้านก็ช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจ ส่วนนายทองดีสุดท้ายถูกยิงด้วย
ถูกยิงที่สะบักขวาแขนขวาแล้วก็เอวสามนัดเสียชีวิตนะคะ
นายสามารถซึ่งนั่งอยู่ตรงจุดเกิดเหตุก็ถูกยิงไปสองนัดเสียชีวิตเช่นกัน
เฉลิมพลแพทย์ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตอนนี้
อยู่ในความควบคุมตัวควบคุมของตำรวจ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยมาจากความโกรธแค้นพ่อตาแล้วก็ญาติที่ขัดขวาง

ก็เลยวกกลับบ้านไปเอาปืนมายิงพ่อตา
แล้วก็ญาติของเมียจนเสียชีวิตทั้งสองศพนะคะ
ตอนนี้ญาติก็รับศพทั้งคู่มาบำเพ็ญกุศลแล้ว
แล้วก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดบอกว่า